เพราะว่าไปพบศพผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ลักษณะนะคุณคือหน้าตาเนี่ยบวมปูดเลยตามีรอยเขียวช้ำ
ท้ายทอยเหมือนกับแบบยุบโดนของแข็งทุบตี
ทีนี้ของมีค่าในบ้านหายไปด้วย
คิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ให้คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายตำรวจที่สพกระตีบ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้

ลักษณะก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เข้าไปข้างในเจอศพของนายพนมออมสินอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
สภาพศพใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ได้สวมเสื้อ
แล้วตามร่างกายตรวจสอบดูใบหน้าบวมค่ะ
มีรอยช้ำรอบดวงตาที่ด้านหลังบริเวณไทยทอยเนี่ยนะ
เหมือนกับลักษณะมันยุบไปน่าจะโดนตีด้วยของแข็ง
เสียชีวิตอยู่ตรงครัวหลังบ้านแบบนี้ค่ะ
ถามพี่สาวของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าน้องชายเนี่ย
เป็นผู้ป่วยจิตเวทอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่คนเดียว
ส่วนตัวพี่สาวเนี่ยบ้านก็อยู่แถวนั้นแหละ
อยู่ห่างออกไปทุกเช้าเลยนะน้องเนี่ยจะไปช่วยให้อาหารกุ้ง
แต่ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วเอ๊ะ ทำไมน้องชายไม่ไปเลี้ยงกุ้งอะ
พี่สาวยังไม่คิดอะไรค่ะอาจจะอาจจะเออคงเมาแหละ
หลับไปมาไม่ไหวแล้วมั้งจนมาเมื่อวานวันจันทร์
เห็นน้องก็ไม่มาอีกเลยมาตามหาน้องชาย
จะให้น้องไปช่วยจับกุ้งตอนค่ำหน่อย
พอมาดูที่บ้านอ้าวน้องนอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้

ประตูกลางบ้านเนี่ยก็มีร่องรอยการถูกงัด
เตียงนอนเขาบอกว่าเตียงนอนหายไป
พระพุทธรูปบูชาหายไปสององค์
ยังไม่รู้นะว่ามีทรัพย์สินอะไรอื่นหายไปอีกหรือเปล่า

เจอกันครั้งสุดท้ายวันไหนคะ วันที่สิบเอ็ด
ยังหวานอาหารให้อยู่ เมื่อวานไม่ได้ไปหวานแต่

จะใช้มอเตอร์ไซค์ให้เขาไปทอยกุ้งให้ไง

แล้วมาเจอตั้งแต่กี่โมงคะว่าเขาเสียชีวิต
บ่ายโมง๒๐นี่แหละเสร็จนี่แหละ
นี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปหานะ
ว่าเอ๊ะคนร้ายเข้ามาก่อเหตุมายังไงกันแน่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปเรียกคนใกล้ชิด
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เก็บลายนิ้วมือตามพวกประตูบ้านอ๋อ
ตรงประตูกลางบ้านที่มีร่องรอยการถูกงัดแงะ

แล้วก็นำศพของผู้ตายส่งชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะครับ